คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณย่าสมจิตจากจังหวัดสุพรรณบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เอาล่ะทำให้เต็มที่นะครับคุณย่าคุณปู่นะเป็นกำลังใจให้นะครับพร้อมไหมฮะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณย่ามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับในห้าเรื่องนี้ถ้าย่าถนัดเรื่องไหนย่าคิดว่าย่าตอบเรื่องไหนได้เอาที่ย่ามั่นใจย่าเลือกเรื่องนั้นขึ้นมาตอบเลยนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งคัดแยกผัก
เรื่องที่สองจังหวัดสุพรรณบุรี

เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมาชิกในครอบครัว

เรื่องคัดแยกผักครับ
ย่าครับย่ามีหน้าที่อะไรในเรื่องสวนแตง
แตงกวานะครับคุณผู้ชมสวนแตงกวา

แตงกวาเนี่ยเขาเก็บไปแล้วจริงมันต้องมีไซส์ขนาดของมัน

ก็มีไซส์ใหญ่ก็สัวไซส์ที่มันสวยแล้วก็แต่งข้อ
เอาล่ะเกี่ยวกับเรื่องคัดแยกผักนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
อันนี้คือแตงกวานะครับแตงกวากับแตงร้านเนอะ
เดี๋ยวย่าต้องคัดแยกแตง นะครับ

ต้องการผู้ช่วยไหม เหรอเอาใครมาช่วยดี ก็ต้องการผู้ช่วย

อยาก เอามาเชิญน้องไม้ลูกมามาเป็นผู้ช่วยครับ

โจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คัดแยกแตงกวากับแตงล้าน
และบรรจุใส่ถุงจำนวนยี่สิบถุง
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ฉันขายแตงมาประมาณห้าปีแล้ว
วันหนึ่งก็ขายประมาณร้อยโล
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วก็รู้สึกว่าสบาย
สบาย ถ้าพร้อมแล้ว

มัดด้วยลูกมัดหนังยางเร็วด่วนเลยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ย่ารัดเร็วๆเลยครับเวลามันเดินไปเรื่อยแล้วครับ

หนึ่งสอง

แปด เก้า สิบ เจ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเหลืออีกสี่ถุงครับอีก

ตีละครั้งลูก ยี่สิบ
ถุงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า
และกติกาข้อนี้ทำได้ผ่านนะครับ
ก็ขอให้โชคดีนะครับคุณย่าและผู้ช่วยนะครับ

ย่ายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้ปู่ขึ้นมา

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับปู่มาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

เรื่องสมาชิกในครอบครัว
จังหวัดสุพรรณให้ปู่
ไม่รู้ว่าจะตรงใจปู่หรือไม่นะฮะ
ขอเชิญคุณปู่สามารถมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณปู่คุณปู่เป็นคนจังหวัดสุพรรณ

แต่ว่าย้ายมาอยู่สุพรรณก็ ห้าสิบกว่าปีนาน
แล้วย้ายมาอยู่นี่มาอยู่อำเภออะไรอะครับ

เพราะว่าคำถามอยู่ที่นี่แหละครับปู่ครับ

ก็คืออยู่ในตำบลนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
อำเภอเดิมบางนางบวช

ตัวเลือกที่หนึ่งสิบเอ็ดตำบล
ตัวเลือกที่สองสิบสองตำบล
ตัวเลือกที่สามสิบสามตำบล
ตัวเลือกที่สี่สิบสี่ตำบล
ผมอยู่อำเภอเดิมบางมาสี่สิบแปดปีแล้ว
ข้อมูลอื่นๆก็ยังไม่ค่อย รู้เท่าไหร่ครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสิบเอ็ดตำบลครับ
พร้อมกันในช่วงหน้าเลยนะฮะปู่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ เอาน้องฟิล์มแล้วกันครับ
เรื่องไหนให้น้องฟิล์มขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง คือเรื่อง ฟุตบอล เรื่องบ้านของเรา
เรื่องสมาชิกในครอบครัว

ไม่รู้ว่าจะโดนใจของหลานหรือไม่

ขอเชิญน้องฟิล์มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูชอบดูบอลเหรอ แล้วเล่นไหมลูกเล่นไหม ครับ เล่นครับ
แล้วมีนักฟุตบอลในดวงใจไหมลูก

โรนันโดหนูชอบเชียร์ทีมไหน

คำถามนะเกี่ยวกับฟุตบอลนะลูกนะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่สิบแปดของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในฤดูกาลใด
ตัวเลือกที่หนึ่งฤดูกาลหนึ่งเก้า
ตัวเลือกที่สองฤดูกาลหนึ่งเก้า

และตัวเลือกที่สี่ฤดูกาลหนึ่งเก้าแปดเก้าถึงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ผมเตะบอลมานาน
แล้วผมไปชอบทีมลิเวอร์พูลครับ มารายการผมก็ศึกษาเรื่องลิเวอร์พูลจาก YouTube ครับ คำตอบข้อนี้ก็ มั่นใจครับตัวเลือกที่สี่ฤดูกาล
ที่หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ ตัวเลือกที่สี่ฤดูกาล
ครับ ขอให้เป็นคำตอบที่

เอาละยังไม่หมดหน้าที่
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ไฟล์ขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องบ้านของเราและสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญน้องไฟล์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นบอกว่าทีมงานของเราตาดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เขาไปเจอผ้ายันอยู่ผืนหนึ่ง

ผ้ายันผืนนี้ลูกไม่ต้องไปไหนแล้วสมาธิดีนะครับ

ไฟล์ทำเพื่อครอบครัวนะลูก
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผ้ายันผืนนี้ ระบุข้อความว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งร่ำรวยรุ่งเรืองมั่งคั่ง
ตัวเลือกที่สองมั่งคั่งมั่งมีสีสุข
ตัวเลือกที่สามเงินทองไหลมาเทมา
ตัวเลือกที่สี่ค้าขายร่ำรวยเงินทอง
ผ้ายันผืนนั้นย่าก็ได้มาหลายปีแล้วค่ะ
แล้วก็ติดอยู่ตรงผนังทางขึ้นบ้านพอดีค่ะ
หนูก็ไม่ทันได้มองไม่ทันได้สังเกตค่ะ
เอาข้อหนึ่งค่ะ ร่ำรวยรุ่งเรืองมั่งคั่งค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งร่ำรวยรุ่งเรืองมั่งคั่งครับ

ครบแล้วครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อผ่านไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณย่าสมจิตจากจังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อคว้าทุนไปต่อ
ลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
แยกแตงกวากับแตงล้านจำนวนยี่สิบถุง

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร